ทุกผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขามีอาการทางจิตประสาทนะครับ
แต่พี่ชายบอกว่าน้องชายเนี่ยแอบสูบกัญชา

ทีนี้ก็คลั่งอยู่ที่บ้านแล้วฮะต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยระงับเหตุครับ
ดึงออกไปเลยอะครับ ดึงออกไปเลย
นี่เสียงปั้งนั่นปืนช็อตไฟฟ้ายิงเข้าไปนะฮะ

สองนัดครับดึงออกเฉยเลยเจ้าหน้าที่บอก
เป็นเข็มจากปืนช็อตไฟฟ้าที่ยิงเข้าไปเนี่ย

ปกติคนอื่นคือน็อกป๊อกล้มไปเลย

นัดแรกนี่ปัดออกเลย

สองนัดนะฮะที่ยิงเข้าไปไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ

เป็นบ้านพักที่พัทยากลางนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีนะครับสพเมืองพัทยา
แล้วก็ชุดอศด้วยนะครับ

เพื่อจะมาระงับเหตุชายคลุมคลั่ง
คนนี้นะครับมีอาการทางจิตประสาทนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นค่ำเมื่อวานนี้
ทีแรกตอนมาถึงเนี่ยประตูหน้าบ้านล็อกแบบนี้ก่อนนะครับ

นะก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบหกปีนะฮะ

ทำลายข้าวของในบ้านด้วย
ญาติพี่น้องก็พยายามช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลครับ
สุดท้ายเนี่ยใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่เข้าไป
ก็ไม่เป็นอะไรอีกนะ
จนกระทั่งเขาเริ่มอ่อนแรงอะฮะอ่า
เริ่มอ่อนแรงนะแล้วก็เริ่มใจเย็นลง

ก็ยอมออกมามอบตัวแต่โดยดี
คุมตัวไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะฮะ พี่ชายบอกว่าน้องชายมีอาการทางจิตประสาทนะครับ
เนื่องจากเคยไปเป็นทหารที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งแล้วตอนนั้นถูกกล่าวหาว่าเสพยาเสพติด
เลยถูกจับไปขังเดี่ยวอยู่นานสามเดือน พอปลดประจำการน้องก็ไปบวชนะ
แล้วก็พาไปบำบัดอาการทางจิตนานกว่าสองปีอาการก็ดีขึ้นนะฮะ
กลับมาอยู่ที่บ้านใช้ชีวิตตามปกติแต่ระยะหลังเนี่ยพี่ชายบอกว่านี่น้องชายเขาคนนี้นะฮะ
เริ่มทำตัวแปลกเหมือนอาการทางจิตประสาทกำเริบอีกครั้งหนึ่ง
ชอบปิดห้องอยู่คนเดียวด้วย สุดท้ายเนี่ยมาจับได้ว่าน้องเนี่ยแอบสูบกัญชา
ไม่รู้ไปหามาจากไหน พี่บอกนี่ที่ญาติญาติอันนี้แม่มานะ
เอาอุปกรณ์การเสพเอากัญชาต่างเอาไปทำลายทิ้ง
ก็ ติดสูบหนักเลยแล้วก็ป่วยอีก หมอตอนแรกหมอก็บอกว่า
ห้ามสูบกัญชาแล้วถ้าสูบมันจะเป็นอีก

โวยวายได้ยินพี่ได้ยินเสียงอะได้ยินได้ยิน

รักษาอาการทางจิตกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ